พูดถึงเรื่องของพี่ซิโก้ก็ร้อนแรงนะครับ
ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ใช้เวลาร่วมหนึ่งเดือน
ก่อนที่จะอ่านสัญญาแล้วก็พิจารณาในการเซ็นสัญญา
เดินทางไปในช่วงเกือบจะบ่าย
แล้วก็มีการพูดคุยกับตัวของนายกพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ใช้เวลาไม่นานครับแล้วก็ลงมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
จะต่อสัญญาหนึ่งปีนะครับมูลค่าของสัญญาเงินเดือนของพี่ซิโก้นะครับ
ได้รับเดือนละสองล้านบาทนะครับสำหรับค่าจ้าง
ซึ่งเงินเดือนเก่าก็ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท
แต่ว่าครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงคือจ้างในนามของบริษัทสปอร์ตฮีโร่เข้ามาบริหารจัดการ
แล้วสปอร์ตฮีโร่ก็ไปจ้างตัวพิซิโก้ต่อในการทำงานนะครับ
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้จบปัญหาแล้วนะครับ
เรื่องของภาษีก็ไม่มีปัญหานะครับ
ตกลงเคลียร์กันเรียบร้อยพร้อมเดินหน้าในการทำงานให้กับทีมชาติไทย
ติดตามนะครับรายงานทั้งหมดได้กับเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ชั่วโมงแห่งมหากราบการเซ็นสัญญา
ระหว่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
จบลงภายหลังทั้งคู่แถลงข่าวร่วมกัน
พร้อมยืนยันต่อสัญญาการทำทีมชาติไทยอีกหนึ่งปี
ปัจจัยของการเซ็นสัญญาอยู่ที่การจัดการกับข้อขัดแย้งในเรื่องของภาษี

ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในฐานะของบริษัทสปอร์ตฮีโร่
จะเป็นผู้จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ด
ซึ่งสัญญาเป็นไปตามหลักการของการเซ็นสัญญาว่าจ้างทั่วไป
เช่นเดียวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ด้วยดี
และสามารถเดินหน้าต่อได้
อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ตัดสินใจเซ็นสัญญาในครั้งนี้ก็คือความผูกพันกับทีมชาติไทย
ที่ซิโก้ตัดสินใจรับงานเนื่องจากมีแผนระยะยาว

อีกทั้งหากไม่ต่อสัญญาอาจทำให้ซิโก้ต้องว่างงานคุมทีมไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง
หากจะเบนเข็มไปคุมสโมสรในไทยลีกหรือรับงานคุมทีมชาติอื่นๆ
และปัจจัยอีกหนึ่งประการคือสมาคมกีฬาฟุตบอลยังคงมองซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นตัวเลือกแรกของการคุมทีมชาติไทย
เพราะที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้บอกเสมอว่า
ยังไม่เคยมีผู้ฝึกสอนคนอื่นๆที่เข้ามาเป็นตัวเลือกของสมาคม
ไลน์ เพราะฉะนั้นเมื่อผมแสดงความจริงใจว่าไม่ได้คิด อย่างที่หลายๆคนคิดว่าอยากจะเปลี่ยน
ไม่อยากให้คุณกิติศักดิ์เป็นโค้ชต่อไปมันไม่ใช่ มันเป็นแค่ ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
ส่วนรายละเอียดสัญญาของซิโก้ที่เพิ่มเติมจากรอบที่ผ่านมา
คือการให้ซิโก้ต้องไปชมเกมไทยลีกสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คู่
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจด้วยการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลตามต่างจังหวัด
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลมองว่าจะเป็นผลประโยชน์ต่อตัวของโค้ชเองและทุกฝ่าย
ปีจากนี้ในยุคสัญญาใหม่ของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
สิ่งที่รอการพิสูจน์จากแฟนฟุตบอล ก็คือการพัฒนาทีมชาติไทยสู่ระดับเอเชีย ตามเป้าหมายที่วางไว้
และหนึ่งปีหลังจากนี้สิ่งที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ก็คือผลงานของทัพช้างศึกที่จะเกิดขึ้น ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน